คุณผู้ชมคะอากาศร้อนแบบนี้นี่ต้องแบบ

ทีนี้ถ้าจำกันได้ปีที่แล้วลบบุรีเขามีการเปิดตัวสองแถวติดแอร์ใช่ไหมคะ
คราวนี้พิศนุโลกเอาบ้างค่ะ
มีการดัดแปลงสองแถวติดแอร์เย็นฉ่ำสบายใจไหนไปดูซิว่าหน้าตาเป็นยังไงค่ะ
นี่แหละค่ะเขาบอกว่าวันนี้วันแรกนะคะสำหรับการให้บริการรถโดยสารสองแถวติดแอร์
พัฒนาจากสองแถวสีม่วงที่ได้รับสัมปทานมาจากขนส่งจังหวัดพิษณุโลก
ก็คือมีรูให้แดดส่องเข้าไปทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละ
ก็คือเป็นสองแถวทั่วไปหลังคาสูงติดพัดลมก็ปรับปรุงใหม่นะคะเนี่ย
ติดแอร์ที่ห้องผู้โดยสาร ราคาเขาบอกว่ายังคงเดิมยังไม่ได้ปรับเพิ่ม
ทดลองวิ่งสองคันก่อนค่ะในเส้นทางสถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่สองคือสี่แยกอินโดจีน
ผ่านขนส่งผู้โดยสารแห่งที่หนึ่งสุดปลายทางที่มหาวิทยาลัยนเรศวรในตำบลท่าโพนะคะ
การปรับปรุงรถสองแถวติดแอร์เนี่ยเบื้องต้นอย่างที่บอกว่าทำสองคัน
คันแรกเป็นเบาะสองแถวทั่วไปอีกคันนึงกำมะหยี่นะจ๊ะ
จะปรับสภาพรถสองแถวโดยสารให้ติดแอร์ให้ครบทั้งสิบคัน
จะได้บริการสายหลักในตัวเมืองพิศนุโลกก่อน
จากนั้นค่อยขยายปรับปรุงให้ครบทั้ง สี่สิบแปด คัน
ครอบคลุมทั้ง สิบแปด สายที่วิ่งบริการรอบเมืองนะคะ
เขาบอกว่าเฉลี่ยงบปรับปรุงตกที่คันละประมาณ สามหมื่น บาท
อย่างที่บอกไปว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลบบุรีเขาทำเป็นเจ้าแรก
เปิดบริการสองแถวติดแอร์เป็นครั้งแรกของประเทศไทยกันยายนปีที่แล้ว
ปรับปรุงสองแถวที่มีอยู่เหมือนกันนี่แหละค่ะ
แถมพีคกว่านั้นคุณเห็นไหมเห็นคำว่าอะไรข้างๆไหม Wi-Fi จ้ะ อะไรฮะ

ไวไฟฟรีด้วยประตูเปิดปิดอัตโนมัติด้วย
เอกชนที่ไปลงทุนนี่ก็แหมยิ้มร่าเลยนะคะคุ้มค่า
รถเมย์ว่ายังไงครับสองแถวเขาพัฒนาแล้วนะครับ
เห็นแบบนี้แล้วก็อยากไปนั่งสองแถวเลยเหมือนกันนะ